ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมีเรื่องมีราวกับเมียผู้ใหญ่บ้าน

คือทางฝั่งของเมียผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาบอกเขาถูกทำร้ายนะฮะ

ขึ้นนะครับ พ่อพ่อพ่อพ่อ พ่อพ่อ เดี๋ยวพ่อจะบอกฟัง เดี๋ยวสิคอยบอกคันพูดได้ผิดพอสิคนมันไปขอโทษมันเอาโอเค
อยู่ซื่อๆมาว่าข่อยโตดี รถหนูอยู่นี่ มามา อยู่นี่อยู่นี่เที่ยวละเที่ยวไปไงปอง

พอพอว่าเป็นหยัง ไปเอาละ ไปลง

ไปเฮ็ดจังซั่น ทำลายดอกเพียเอามีดเพียมันจะทำลายดอกใจ
เหตุการณ์จะชุลมุนวุ่นวายหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่
นางสุนีเกิดตรวจนะ
เป็นชาวบ้านโนนค้องตำบลโนนค้องอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน
ถูกนางสาวสายทานพิมเพ็งที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านนวลคล้อง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็คือสามีเธอเองนั่นแหละ
ทำร้ายร่างกายจนใบหน้าฟกช้ำหูอื้อ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นสิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
คือในคืนวันนั้นเนี่ยญาติของนางสาวสายทานเนี่ย
ถือมีดมาหาเรื่องนางสาวสุนีที่บ้านพัก
อันนี้ลูกสาวของนางสาวสุนีบอกของนางสุนีบอกนะครับ
ลูกสาวของภรรยาผู้ใหญ่บ้านบอกนะฮะ
เพราะเข้าใจว่าแม่เนี่ยไปทำร้ายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
โชคดีที่พ่อก็คือนายวิไลเกิดตรวจผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนคล้อง
กับญาติญาติมาช่วยกันห้ามปรามเอาไว้แล้วก็มีชาวบ้านมาถ่ายคลิปเอาไว้
ก่อนที่ญาติจะโทรตามลูกสาวนะให้มาดูแม่
เธอก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพบ้านฝ่างนะครับ
แต่กลับถูกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคือนางสาวสายทาน
ข่มขู่ให้ถอนแจ้งความ อ้างว่าสนิทกับตำรวจทั้งโรงพัก
ถ้าเกิดดำเนินคดีนะหรือว่าเธอถูกลงโทษทางวินัย
ให้พ้นจากตำแหน่งก็จะทำให้พ่อที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
พ้นจากตำแหน่งไปด้วยนี่ทีนี้เธอก็เลยกลัวว่า
ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยเอาคลิปมาร้องขอความเป็นธรรม
ผ่านสื่อมวลชน นางสาวปณิตานะครับบอกว่าแม่ถูกทำร้าย
อย่างไม่มีสาเหตุนะครับ ตอนที่เดินไปทักทาย แม่ของ
นางสาวสายทานที่ทุ่งนา อยู่ดีถูกตบหน้าหลายครั้ง
จนหน้าเนี่ย บวม เขียวไปหมดแล้วจับ หัวกดน้ำในโอ่งด้วย ซึ่งเขาส่งเสียงร้องตลอดเวลาว่า เขา
จนน้ำเข้าจนหูอื้อหลังก่อเหตุนางสาวสายทานโทรไปบอก
ย่าของเธอว่าขอโทษที่ลงมือทำร้ายแบบนั้นแต่เธอไม่ยอมนะฮะ
นี่แม่ของเธอนะฮะเมียผู้ใหญ่บ้านนะฮะที่ถูกผู้ช่วย
ผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้หญิงทำร้าย ลูกสาวยืนยันไม่ยอมนะครับ
จะดำเนินคดีกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยของพ่ออย่างถึงที่สุด
ยังไงก็ไม่ยอมความ ไม่เจรจาไม่ไกลเกลี่ยด้วย
เป็นพนักงานของรัฐ ซึ่งเขาข่มขู่เราตลอดเวลาว่าเขาอ้างว่าเขารู้จักเขาสนิทกันกับแบบตำรวจเข้าไปสถานีตำรวจบ่อยนะอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็มาข่ม
ขู่เรื่องแบบไม่ใช่ข่มขู่หรอกเหมือนเขามาทวงบุญคุณว่าเนี่ยลูกหนูน่ะ ลูกลูกหนูอะแบบ บางทีไปเขาก็เอายัดเงินใส่มือหลานนั่นนู่นนี่คือเขามีบุญคุณกับหนูนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือหนูไม่สนใจอะค่ะคือความดีมันก็ความดีเนาะมันมันคนละส่วน ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับ ทางฝั่งของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ก็คือนางสาวสายทานนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนคล้องนะครับ
แต่ไม่เจอนะเจอลูกสาวกับน้องสาวบอกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่
ทำธุระนอกบ้านส่วนเรื่องทำร้ายร่างกายเนี่ย
คุยกับคู่กรณีแล้วนะจบกันด้วยดีเรียบร้อยแล้ว
เราก็ต้องไปถามความคืบหน้าทางคดีกับตำรวจนะครับ
ภูมิกับการบอกเขายังเจรจากันไม่ได้นะ
ไกลเกลี่ยไม่ได้เพราะลูกสาวฝั่งคนเจ็บ
ก็คือฝั่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
พนักงานสอบสวนก็เลยออกหมายเรียกนางสาวสายทานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ให้มาสอบปากคำจากการสอบสวน
นางสาวสายทานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านยอมรับสารภาพ
ว่าไปทำร้ายร่างกายเมียผู้ใหญ่บ้านจริง อ้างว่าไม่พอใจนะ
พอเห็นหน้าก็เลยเข้าไปตบหน้าไปห้าทีแล้วก็จับหัวกดน้ำไปสี่วินาที
แล้วก็แยกย้ายกันนี่แต่สุดท้ายเนี่ยทางฝั่งเมียผู้ใหญ่บ้านเขาไม่ยอมนะฮะ
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจนะครับ
เดี๋ยวจะส่งตัวฟ้องศาลในวันพรุ่งนี้นะฮะ เพราะว่าเขาเจรจากลายเกลี่ยกันไม่ได้
ก็ต้องไปตกลงกันต่อในชั้นศาลต่อไป